มีเหตุการณ์ทวงหนี้กันนะครับที่แถวปฐุมธานีนะครับ
ปรากฏว่าคนที่ติดหนี้เนี่ยติดอยู่สามร้อยบาท

ถูกฝั่งเจ้าหนี้เนี่ยฟันซะจนโอ้โหถึงขั้นมือขาดฮะ

ผู้สื่อข่าวของเราเพื่อไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้ทางตำรวจสพคลองหลวงได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ในชุมชนท่าใหญ่ตะบนคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
บอกว่ามีเหตุทะเลาะวิวาดกันแล้วก็มีคนบาดเจ็บนะครับ
ก็ต้องให้ทางกู้ภัยกับโรงพยาบาลมารับตัวไปนะครับ
ผู้ที่บาดเจ็บเป็นชายอายุประมาณสี่สิบปีนะครับ
ตอนที่รอเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือเนี่ยตามลำตัวมีเลือดไหลท่วมไปหมดเลย
แล้วก็มีบาดแผลถูกฟันที่ข้อมือนะฮะจนขาดนะเป็นแผลชะกันเลยนะครับ
อีกแผลหนึ่งเป็นแถวศีรษะความยาวประมาณห้าถึงสิบเซนติเมตร
คนบาดเจ็บยังมีสตินะครับตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงแล้วก็สามารถให้ข้อมูลได้นะครับ
จากการสอบถามทราบว่าชื่อนายวิทยาเอี่ยมจุ้ย เขาบอกว่าถูกฟันเข้าที่ข้อมือ
ข้อมือของนายวิทยา เอาไปส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
ส่วนคนก่อเหตุขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
นี่ฮะขาดทั้งข้อเลยฮะโอ้โห
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

พบว่ายังมีคราบเลือดกระจายอยู่ทั่วบริเวณหน้าบ้านของชาวบ้านในชุมชนแถวนั้น
สอบถามนายสมใจหมวกเอี่ยมเจ้าของบ้าน
บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับอยู่หน้าบ้านเขา
บอกว่าช่วงเกิดเหตุประมาณสิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้ตอนนั้นเขาไม่เห็นเหตุการณ์นะฮะ

แต่ระหว่างที่นั่งอยู่ในบ้านได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน

พบว่านายวิทยานั่งจมกองเลือดอยู่แล้ว
นายวิทยาบอกว่าถูกเพื่อนบ้านที่เป็นคู่อริกัน

จนเจอมือที่ขาดของนายวิทยา
ก็รีบเอาไปแช่น้ำแข็งกันนะฮะ

เพื่อจะช่วยได้ทันเผื่อจะต่อได้นะครับ

พอใส่กระติกแล้วก็ลงมา

นี้ขี่จักรยานยนต์มานะครับ
ก็ขี่ผ่านนายวิทยาแล้วนายสุชาติผู้ก่อเหตุ

จากนั้นตะโกนทวงเงินสามร้อยบาทที่นายวิทยายืมไป
แต่นายวิทยาตะโกนกลับไปว่าไม่คืน
เพราะว่าในอดีตนายสุชาติเคยเอามีดไปฟัน
จนที่นอนของเขาพังเสียหายมาแล้ว
นายวิทยาบอกว่าถือว่าหายกัน
ทำให้นายสุชาติฝั่งเจ้าหนี้ไม่พอใจก็เถียงกันไปมา
สุดท้ายนายสุชาติใช้มีดที่พกมาด้วยฟันเข้าที่ศีรษะของนายวิทยาก่อน
นายวิทยาก็เอามือขึ้นมาป้องกันนะฮะ
ทำให้มีดเนี่ยมันบาดเข้าไปที่ข้อมือจนข้อมือเนี่ยขาด
แล้วนายสุชาติก็วิ่งกลับไปที่รถจักรยานยนต์ก่อนจะขี่หลบหนีไป
มันก็คือมันมีบาดหมางกันอยู่แล้วแล้วคำเห็นกัน
ก็มีพยักพเยิดท้าทายกันอย่างนี้

คงไม่คิดว่าไอ้นั่นจะวิ่งไปเอาไปเอามีดมาฟันจริงจัง
แต่ปมเหตุก็คือทะเลาะกันเรื่อง ยืมสินกัน ใช่มันมี ครับ นี่นี่
นี่เนี่ยไม่แน่ใจอาจจะ ใช่ครับอันนี้เห็น ว่านานหรือยังใช่ไหม
เห็นตรงนี้ที่เขาบอกเนี่ยมันเคยมาทวงกันอยู่
ก่อนหน้านี้แล้วแต่ไอ้เอกเคยพูดบอกว่าเฮ้ยมึงมาทำพังที่นอนกู
ไม่คืนไม่ไม่ให้ไม่คืน เงินสามร้อยบาทเหรอครับ หรือมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ น่าจะสามร้อยเรื่องเรื่องทวงหนี้กันด้วยเรื่องเงินเรื่องอะไรนี่แหละ
แต่คนชื่อเอกไม่ไม่ไม่จ่าย ไม่จ่าย เพราะว่าไอ้นี่มันแค้นหรือว่าโดนฟันที่นอนเลย ก็โดนฟันที่นอนไง
ก็เลยไม่จ่าย มีคนที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมของนายสุชาตินะฮะ
คนที่ก่อเหตุฟันเขาจนข้อมือขาดเนี่ยนะไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นชาวบ้านในชุมชนซึ่งเป็นอดีตแม่ยายของนายสุชาติ
บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับบอกว่า บ้านที่นายสุชาติอยู่ณขณะนี้เนี่ยคือบ้านที่อดีตแม่ยายปลูกไว้ให้นะ
คือปลูกให้ลูกสาวของตัวเองอยู่กินกับนายสุชาติสุดท้ายนายสุชาติเลิกกับลูกสาวแต่นายสุชาติไม่ออกจากบ้านฮะ
พาแฟนคนใหม่มาอยู่ที่นี่ไม่ยอมย้ายออก อดีตแม่ยายบอกว่าไปพูดแล้วไปไล่ให้ออกจากบ้านแล้ว
แต่นายสุชาติกลับขู่ว่าให้ไปแจ้งตำรวจแล้วก็ไปฟ้องร้องเอาหากอยากได้บ้านคืน
แต่ถ้ายังทวงไม่เลิกนะเดี๋ยวจะฆ่ายกครัวนี่อย่างนี้เลยนะครับ
ปมที่เกิดเรื่องครั้งนี้คาดว่านายสุชาติอาจจะเครียดเพราะว่าบ้านหลังนี้ถูกตัดน้ำตัดไฟ
เจ้าของบ้านเขาตัดน้ำตัดไฟเลยนะฮะส่วนตัวนายสุชาติก็ตกงานไม่มีเงินใช้ก็เลยเครียดแล้วก็ก่อเหตุขึ้น
บ้านในสุชาติเนี่ยหลังเนี้ย เราก็คงจะมีเรื่องกันนะ บิดบิดเปิดเปิดกันอะไรกันเนี่ย แล้วเมื่อเช้าเขามานั่งอยู่ตรงนี้ มันตามมาฟันตรงนี้ อ๋อคือตอนแรกลุงคนที่คนที่โดนฟันอะเขาอยู่ตรงนู้นแล้ว เขาเดินอาจจะเดิน เดินผ่านบ้านคน นี้ เนี่ ยอยู่ ด้านหลัง อะ เดินผ่านบ้านคนนี้ บ้านแต่ความจริงมันเป็นบ้านของป้าแต่นี้มันขึ้นทะเบียนสมรสกับลูกสาว
แต่หลังโน้นไม่เอามันอยู่หลังนี้มันไม่ยอมออกแล้วป้าก็แจ้งความ
แจ้งความก็ตอนนี้ขึ้นศาลอยู่แล้วมันไปเอาเมียคนที่เคยได้กันอยู่เอามาอยู่
เนี่ยเขาให้เปิดบ้านมันก็ไม่เปิดมันนอน ฮะ ขู่ฆ่า ขู่ฆ่า จะเอาบ้านหลังนี้
แต่บ้านเป็นชื่อป้า อ๋อเขาจะขออยู่บ้านหลังนั้นถ้าไม่ให้อยู่จะฆ่าเรา
บอกจะเก็บให้หมดเลยก็มีผู้หญิงมีป้ามีลูกสาวแล้วก็หลานให้คนเมื่อกี้นะผู้หญิงแล้วก็ลูกให้คนนึง
ส่วนชาวบ้านหลายคนในชุมชนก็ยืนยันนะครับว่านายสุชาติขุนทองจันทร์อายุสี่สิบแปดปีคนก่อเหตุเนี่ย
โอ้โหพฤติกรรมนี้สุดยอดมากเพิ่งมาอยู่ในชุมชนนี้ได้สักแค่ปีเดียว
แต่นิสัยใจคอก็คืออารมณ์ร้อนติดยาเสพติดคาดว่าช่วงก่อนเกิดเหตุ
คงจะเครียดเพราะว่าตกงานไม่มีงานทำไม่มีเงินใช้ก็เลยไปทวงเงินกับนายวิทยา
แต่ว่านายวิทยาไม่ให้ก็เลยไปฟันเขานะฮะจนข้อมือขาดนะครับ
ความคืบหน้าในการติดตามตัวสพคลองหลวงบอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็รอญาติของนายวิทยาให้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
เดี๋ยวจะขออำนาจศาลในการอนุมัติออกหมายจับ
หลังก่อเหตุผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
จากนั้นพบว่ามีคนสนิทกับผู้ก่อเหตุเข้ามาในชุมชนอีกนะ
เข้ามาที่ชุมชนท่าใหญ่มาเอามีดที่ใช้ก่อเหตุกับเสื้อผ้าของนายสุชาติ
หลบหนีไปมาเอาหลักฐานหนีไป
แสดงว่าอยู่ในชุมชนนี่พฤติกรรมเกเรมาก